ตำรวจก็ได้จับอดีตนักมวยไทยนะครับพรศักดิ์เมืองสุริน
หลังจากร่วมกับเพื่อนอีกสามคนปล้นทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม
ซึ่งเบื้องต้นนั้นทางด้านของผู้ต้องหานั้นยังให้การปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องครับ
นายสืบศักดิ์แพงมาหรือว่าพรศักดิ์เมืองสุรินนะครับอดีตนักชกมวยไทยชื่อดังผู้ต้องหาตามหมายจับ
ศาลจังหวัดนครปฐมข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์ ถูกตำรวจกองปราบปรามจับได้ที่บริเวณศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง
ย่านปฐุมวันกรุงเทพมหานคร
คดีนี้นะครับตำรวจภูทรนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมได้รับแจ้งจากนางอำไพชาติวงศ์ผู้เสียหาย
ว่าถูกคนร้าย สี่ คนสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า ร่วมกันปล้นเงินสด หนึ่งแสนบาท ทองคำน้ำหนัก สอง บาท และพระเครื่อง
ขณะที่ใส่บาทพระสงฆ์ที่บ้านพักในจังหวัดนครปฐมเหตุเกิดเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพัน
จากการสืบสวนของตำรวจทราบว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุคือนายสืบศักดิ์ก่อนจะขออนุมัติศาลจังหวัดนครปฐมออกหมายจับ
จนกระทั่งตำรวจกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามตามจับตัวได้ในวันนี้
จากการสอบสวนนายสืบศักดิ์ยังคงให้การปฏิเสธอ้างว่าไม่เคยไปจังหวัดนครปฐมและไม่ทราบว่าถูกออกหมายจับ
เพราะหลังจากเลิกชกมวยไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็หันมายึดอาชีพเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ห้างสรรพสินค้าย่านปทุมวันเลี้ยงชีพ
แต่ยอมรับว่าเคยก่อเหตุลักษัพในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี และถูกจำคุก สี่ ปี ก่อนพ้นโทษเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อย
พันธุ์ตำรวจเอกภูมิภูมินนะครับพุ่มพันธ์ม่วงผู้กำกับการ ห้า ระบุว่า
ขณะที่เกิดเหตุผู้ต้องหาทั้ง สี่ คน ได้สวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าทำให้ผู้เสียหายจดจำใบหน้าไม่ได้
แต่ว่าตำรวจพบหลักฐานชิ้นสำคัญคือลายพิมพ์นิ้วมือแฝงในที่เกิดเหตุ
เป็นลายมือของนายสืบศักดิ์กับพวกที่ยังหลบหนีอยู่ ซึ่งจะเร่งติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไป